การสู้ชีวิตค่ะหลายคนเนี่ยมองภาพหน้าจอนะคะ
การเป็นดารามันต้องสวยงามสวยหรูแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ย
กว่าจะมาสู่ดาวกว่าจะมามีชื่อเสียงโด่งดังได้ผ่านอะไรมาบ้าง
อย่างเช่นพระเอกคนนี้ค่ะน้องไบท์นรพัฒน์นี่เขาดังมากในโซเชียลนะ
บอกเลยนะคะว่าชีวิตโอ้โหกัดก้อนเกลือกินค่ะ
วันก่อนหนุ่มไบร์ทควงคุณแม่ออกงานคุณผู้ชมพร้อมเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่ากว่าจะมีวันนี้กว่าที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ต้องฝ่าฟันอุปสรรค

ที่ต้องออกมาทำงานเพราะว่าไม่มีเงินนี่แหละ

พามาจากบ้านเกิดนะคะที่ภาคใต้มาอยู่กรุงเทพค่ะ
ตอนเด็กไบท์เนี่ยเป็นเด็กเกเลมากคุณผู้ชม

โดนกระทืบโดนแทงหวิดตายมาหลายรอบแล้วอะ
แต่เรื่องดีเรื่องเดียวก็คือไบท์เรียนเก่งค่ะ
สอบติดวิศวะมธรรมศาสตร์ตั้งแต่มห้านะคะ

คือตอนนั้นคือพูดตรงครอบครัวยากจนแม่

กินไข่ต้มทุกวันไบท์บอกเองเลยค่ะ
แล้วพอเราแบบว่าพอได้เข้าวงการเนี่ยค่ะ

ต่อไปตั้งแต่อายุสิบเก้าจะไม่ขอเงินแม่

มาดังเปรี้ยงป้างนะคะกับละครเรื่องใต้ล่าค่ะ

อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งในชีวิตค่ะ
ต้องบอกว่าไข่เนี่ยไข่ต้มเนี่ยแหละค่ะ

ที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะคุณแม่ส่วนใหญ่เลย
เพราะว่า คุณแม่จะคอยแบบดูแลเราที่บ้าน
แม่คือคนต่างจังหวัดที่แบบไม่ไม่มีอะไรเลย
แบบลำบากมากมาก่อนกินแต่ไข่ต้มมาวันฟิลนั้นเลยอะ

เสียดายมากไม่อยากซื้ออะไร
ไม่อยาก ให้ลูกอย่างเดียว เก็บให้ลูกอย่างเดียว

อยากให้แม่ได้ใช้ของดีบ้างแค่นั้นเอง

อยากแบบเราเป็นคนดูแลทุกอย่างเอง

เราก็อยากให้เราไปเป็นโอกาสแรกของเขา

คือแบบแม่คือไม่เคยซื้ออะไรดูแลตัวเองเลย

ดูแลตัวเองบ้างเพราะว่าเหมือนแบบ
เงินทุกบาททุกสตางค์เก็บให้ลูกเพื่อให้ลูกแบบ
เท่าเทียมคนอื่นเชื่อว่าหลายบ้านต้องมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือแบบคือทั้งแม่แล้วก็ไบท์ร้องไห้แค่ครีมกระปุกเดียว
เพราะว่าเงินทั้งชีวิตแม่ทำเพื่อลูกคนนึงให้มีชื่อเสียง
คือวันนั้นดูรายการก็นั่นแหละส่วนหนึ่งก็แบบ

ก็ขอขอบคุณคุณแม่ทุกคนก็แล้วกันที่เลี้ยงลูกมาถึงทุกวันนี้นะ